น้องกรีนอัศดาพรแล้วก็หญิงหญิงสรุชาค่ะ
ตอนฟ้อนรำเนี่ยดูภาพตามคุณผู้ชมทั้งกรีนและหญิงหญิงก็ตั้งใจมากค่ะ
คือมีบางช่วงบางตอนนะคะก็รำไปพร้อมกับกล่าวคำอธิษฐานในใจค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่านะคะเป็นบรรยากาศที่แบบว่า
คือทั้งคู่บอกเหมือนกันเลยว่าขนลุกสู้ตลอดเวลาที่อยู่หน้าพิธีบวงสวงนะคะ
ซึ่งหลังจากลำถวายองค์ปู่เสร็จปุ๊บคำอธิษฐานของสาวกรีนก็สมปรารถนาทันทีค่ะ
เพราะว่ามีงานใหม่ติดต่อมาอย่างที่ขอไว้จริงด้วย
ส่วนช็อตที่หลายคนพูดถึงคือทั้งคู่ยืนอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
แล้วก็จับมือหลังแบบรำเสร็จแล้วก็ฟิลเหมือนแบบนางงามรอประกวดผลชิงมง
อย่างนี้ค่ะอันนี้สองสาวแจ้งว่า คนสุดท้ายจับมือกันอยู่
ใช่นะคะเป็นเพราะว่าดีใจที่งานเสร็จลุล่วงด้วยดีนะคะ
โดยหลังจากนี้ทั้งกรีนและหญิงหญิงก็จะจับมือเดินสายทำบุญ
กลายเป็นคู่ซีสายมูเตลูไปแล้วล่ะค่ะ จ้า
ทุกคนคิดทุกคนพูดอย่างนี้หมดเลยว่าเยอะ
จริงมันแค่แบบค่าจริงมันมีไม่เยอะ
มันมีทั้งหมดห้าท่าเองเพลงละห้าท่า

มันเป็นงานใหญ่แล้วแล้วหนูกับกรีนแบบว่า

แต่เรื่องหัวใจของสองสาวทั้งกรีนและหญิงหญิงประกาศเลยค่ะ

ส่วนหญิงนั้นก็เพิ่งโสดหมาดหลังผ่าน

ใช่ค่ะหนูโสดค่ะหนูโสดค่ะ

นายเพื่อนไม่ได้อัปเดตฉันหรอ
สายมูก็พร้อมกันแหละพี่ว่างั้นนะ ก็ก็ใช่ใช่

เขาเป็นคู่เพื่อนคู่โสดที่อยู่ไปอยู่มาเขาหน้าเริ่มคล้ายกันแล้ว
แล้วก็ไหว้พญานาคเหมือนกันด้วยนะ
รอติดตามนะเชื่อว่าต้องมีไปรำบวงสวงอีกหลายงานอีกหลายจังหวัดแน่เลยนะคะ